ส่วนที่จังหวัดสุราธานีค่ะกลางดึกเมื่อวานนี้นะคะ
มีคนถูกยิงตายสองศพค่ะที่บ้านเลขที่สี่หกห้า
อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานีคนที่ถูกยิงตายเป็นพ่อลูกกัน
คนก่อเหตุก็คือเป็นหลานของพ่อเป็นหลานของฝ่ายชายอะนะ
อยู่ดีบุกเข้าไปในบ้านยิงลุงของตัวเอง
แล้วลูกสาวของเขามาเห็นไงมากอดพ่อเอาไว้ยิงลูกสาวเขาด้วย

กลางดึกเมื่อวานตำรวจได้รับแจ้งค่ะว่ามีเหตุยิงกันตาย
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบร่างนายอุทัยเพ็งบูล
อายุเจ็ดสิบหกปีเป็นเจ้าของบ้านนอนหงายเสียชีวิต
ถูกยิงที่ซี่โครงขวาและที่ขา
นอกจากนี้นะคะนางสาวเกษราเพ็งบูลอายุห้าสิบเอ็ดปี
ลูกสาวของนายอุทัยก็ถูกยิงอาการสาหัส
นำส่งโรงพยาบาลท่าฉางแต่สุดท้ายเสียชีวิต
คนก่อเหตุเป็นหลานชายของนายอุทัยค่ะนายนิรุธเพ็งบูลอายุสี่สิบสองปี
เป็นลูกของนายอูทองเพ็งบูลก็คือเป็นลูกของน้องชายนายอุทัยอะค่ะ
วันนี้เนี่ยบรรยากาศที่บ้านของนายอุทัยและนางสาวเกษรา
สองพ่อลูกที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคุณผู้ชมบรรยากาศเศร้ามาก
ญาติทั้งชาวบ้านก็มาเตรียมงานศพมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
นายพันธรรักษ์เพ็งบุญอายุยี่สิบปีหลานชายของผู้ตาย
และอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
นายอุทัยผู้ตายมีศักดิ์เป็นปู่ของตัวเอง นางสาวเกษรา
ผู้ตายอีกคนได้เลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กตัวเองเนี่ย
เรียกว่าแม่เลย แล้วคนก่อเหตุก็เป็นญาติกันนี่แหละ
เดินเข้าไปคุย กับนางสาวเกษราที่นั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วก็เถียงกันเสียงดัง
นายอุทัยพ่อของนางสาวเกษราก็เลยเดินมา แล้วก็คุยกันประมาณสักห้านาที
ได้ยินเสียงนายอุทัยพูดตะโกนขึ้นมาว่า แบบนี้มันไม่ได้ เท่านั้นแหละ
ยิงไปที่ขาก่อนนะคะจนนายอุทัยล้มลงนางสาวเกษราเห็นพ่อถูกยิงก็เลยไปกอดพ่อเอาไว้
แล้วก็ร้องขอชีวิตเธอเองก็เลยถูกยิงเข้าที่หัวเลยค่ะ
และกระสุนก็ไปโดนซี่โครงของนายอุทัยอีกนัดหนึ่งอะครับ
แต่ยังไม่หนำใจนายนิรุธยิงซ้ำไปอีก
ยิงซ้ำทั้งคู่เลยนะพ่อลูกคู่นี้อีกสองนัด
รวมแล้วสี่นัดจนทั้งคู่เสียชีวิตนะคะ
ระหว่างนั้นนายพันธรรักษ์เดินออกมาจากห้องน้ำ
ไปที่จุดเกิดเหตุซึ่งอยู่หน้าบ้าน นายพันธรักษ์ก็คือหลานของผู้ตาย
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคือเขาอยู่ที่นั่นด้วย
พอเขาเดินออกมาที่หน้าบ้านเห็นเหตุการณ์ปุ๊บ
นายนิรุธเอาปืนจ่อเลยนะ คือขู่เลยอะ อืม
เขาบอกว่าตกใจมากก็เลยปิดประตูวิ่งหนีไปทางหลังบ้าน
นายนิรุธก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ

ลูกเขยของผู้ตายนายสมบัติสมเพชรอายุห้าสิบสามปี
เล่าให้ฟังนะคะว่าตัวผู้ก่อ
เหตุยืมเงินเขากับภรรยาไปสามแสนบาทแล้วก็มีเรื่องฟ้องร้องกัน
สารนัดไกลเกลี่ยสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา นายสมบัติบอกว่า
ตัวเองไม่ได้อยู่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะแต่ก็จะไปหาพ่อตาก็คือนายอุทัยเนี่ยค่ะ
ทุกวันวันเกิดเหตุเข้าไปเร็วกว่าปกติ
แล้วก็ออกไปทำธุระข้างนอกมารู้อีกทีก็ถูกยิงตายแล้วเนี่ยค่ะ
ทางผู้กำกับสภ.ท่าฉางพันตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรี
ก็เลยบอกว่าทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุกับผู้ตาย
ก็เป็นเครือยาศกันจริงจริงนะคะแล้วก็จากการสอบสวนเบื้องต้น
ทำให้รู้ว่าสาเหตุของการยิงในครั้งนี้ก็คือ
ภรรยาของนายนิรุธคนก่อเหตุเนี่ยค่ะเป็นหนี้เยอะเลย
แล้วก็ไปยืมเงินจากคนในครอบครัวของนายอุทัยผู้ตายเยอะเลย
ภรรยาของนายนิรุธไปยืมเงินนางสาวเกษราผู้ตายแปดหมื่นบาท
ไอ้แปดหมื่นบาทเนี่ยไม่ได้มีการฟ้องร้องอะไรกัน
แล้วก็ไปยืมเงินของนายสมบัติซึ่งเป็นลูกเขยนายอุทัยที่เขาให้ข้อมูลเมื่อสักครู่อะค่ะ
แสนนะคะไอ้สามแสนบาทเนี่ยฟ้องร้องเป็นคดีความกัน
ดังนั้นเหตุการณ์ยิงกันเนี่ยค่ะน่าจะเป็นเรื่องของการทวงหนี้
ทะเลาะกัน แล้วนายนิรุธก็โมโหก็เลยก่อเหตุนี้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเชิญพยานบุคคลไปสอบปากคำนะคะ
เบื้องต้นสอบไปแล้วห้าปาก ซึ่งก็มีนางมาลีเพ็งบูล แม่ของผู้ต้องหาก็เรียกไปสอบด้วย
ตอนนี้ศาลจังหวัดชายาอนุมัติหมายจับนายนิรุธแล้วนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนของผู้อื่นไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต